หลายคนจุดพลุกันนะคือจะมีพลุที่งานเขาจัดอยู่แล้วที่แบบยิ่งใหญ่ตระการตา
แล้วก็มีพลุที่เด็กบ้างล่ะคนธรรมดาบ้างล่ะ

นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษตั้งใจเดินทางมาเขาดาวน์เมืองไทยนะคะ
ไปที่พัทยาแล้วก็จุดพลุเล่นแล้วปรากฏว่ามันมีลูกหนึ่งจุดแล้ว

เขาก้มหน้าเข้าไปดูตรงช่องที่พลุจะพุ่งออกมาค่ะ
แล้วพลุมันก็ระเบิดใส่หน้าเขา

ล่าสุดนี่โซเชียลมีการเผยคลิปนะตอนเกิดเหตุได้ดูด้วยนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวลองไปดูตอนที่มันเกิดเหตุกันหน่อย
เนี่ยคุณผู้ชมคือ นี่ฮะ วินาทีชีวิตเลยนะครับ
เจนเลยค่ะคือเป็นจังหวะที่เนี่ย
ผู้ชายที่ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นเนี่ยค่ะ
คนนี้คือชาวอังกฤษนะคะ ชื่อว่านายแม็กลาเรนแกรี่อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
ครับ เขาก็พยายามจะจุดพลุ
เราเห็นเลยว่าตอนที่เขาจุดเนี่ยไฟมันติดขึ้นมาที่ชนวนแล้ว
ซึ่งโดยปกติถ้าจุดพลุไฟติดชนวนแล้วเนี่ย
ส่วนใหญ่ภาพที่เห็นบ่อยก็คือคนจะวิ่งออกมา

แต่จังหวะนี้เขาไม่ถอยแต่กลับก้มลงไปดูเห็นไหมคะ
เนี่ย แล้วมันก็พุ่งเข้าหน้าเขาเต็มเต็มเลยอะค่ะ
คือก่อนที่จะจุดแล้วไฟติดเนี่ยเขาก็ก้มดูอยู่หลายครั้ง

แล้วครั้งสุดท้ายที่ไฟมันติดแล้วเขาก็ยังไม่ออกมา
ค่ะก็ยังคงก้มดูอยู่แล้วก็เกิดเป็นเหตุสลดแบบนี้ขึ้น

กู้ภัยเนี่ยก็มีคนแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจ
กู้ภัยก็รีบมาถึงที่เกิดเหตุให้การช่วยเหลือปั๊มหัวใจยื้อชีวิต
แต่สุดท้ายนายแม็กลาเรนก็เสียชีวิตค่ะ
สภาพเนี่ยคือหน้าเป็นรอยไหม้หมดเลยนะคะแล้วก็มีเลือดไหลออกเยอะมาก
ทีนี้เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยพลุนี่มันคือพลุอะไร
และเขาเสียชีวิตจากเหตุใดยังไงบ้างนะคะ
เราไปสอบถามจากรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์ออส
อาจารย์ภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
นี่ฮะ แบบเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่มีเจ้าหน้าที่เขาถือให้ดูอะ นี่
นี่อาจารย์ออสบอกว่าพลุอันนี้ที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเกิดเหตุเนี้ย
ขนาด สามถึงห้า นิ้ว ราคาตกอันละประมาณ ห้าร้อย บาท
อาจารย์ออสบอกโอ้หาง่ายหาง่ายเหมือนปืนเถื่อนเลย
แล้วอนุภาพรุนแรงเสียงดังอันตราย เวลาเล่นเนี่ย ครับ
ต้องยึดเกาะให้แน่นกับฐานที่ยิงแล้วต้องออกห่างให้ไกลอย่างน้อยห้าสิบฟุตนะคะ
ในพลุมีอะไรอยู่บ้าง ในพลุเป็นดินปืนเลยค่ะ ครับ
ดินประสิวเอยโปรแตสเซียมไนเตรทเอยโปรแตสเซียมคลอเรต
แล้วมันก็จะมีสีใช่ไหมคะ เวลาพลุถูกยิงขึ้นไปจะมีสี ไอสารที่ทำให้เกิดสีก็คือแบเรียมคลอเรตแล้วก็คอปเปอร์ซัลเฟต รวมถึงยังมีสารเคมีอื่น ๆ ที่เอามาใช้
อย่างเช่นโลหะบางชนิดถูกนำมาใช้ในการควบคุมความเร็วของการเผาไหม้ด้วย
อาจารย์ออสบอกว่าพลุชนิดนี้แรงอัดไม่ธรรมดาเลยนะ
เพราะฉะนั้นการที่นักท่องเที่ยวรายเนี้ยถูกพลุเนี่ยอัดเข้าไปที่หน้าเต็มเนี่ย
เขาน่าจะเสียชีวิตจากหนึ่งเสียเลือดมากและสองเรื่องของระบบหายใจ
เพราะว่าพลุมันอัดเข้าไปที่หน้าเต็มเลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เอากระบอกพลุ มา ให้ดูนะครับก็พบว่า สภาพกระบอกพลุเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์
นั่นหมายความว่าพลุมันไม่ได้ระเบิดออกมาด้านข้าง แต่ว่ามีการยิงขึ้นในแนวตรงก็คือตามหน้าที่หรือว่าการทำงานของพลุนะครับ
แต่เมื่อเราดูขนาดของพลุจะเห็นว่ามีขนาดใหญ่มากนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามถึงห้า นิ้ว นะครับ
ซึ่งพลุลักษณะนี้เขาเรียกว่าพลุแบบยิงลูกโดดยิงเดี่ยว การใช้พลุลักษณะอย่างเงี้ย ผู้จุดพลุเนี่ยจะต้องอยู่ห่างจากพลุประมาณห้าสิบฟุต นะครับ
ก็คือเมื่อจุดเสร็จก็ต้องถอยห่างนะครับแต่ว่าเคสที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุก็คือผู้เสียชีวิตไม่ทราบนะครับว่าพลุโดยปกติจะมีสารตัวหน่วงเขาจุดพลุเสร็จเนี่ยเขารู้สึกว่า มันเหมือนจะดับแต่ว่ามีควันอยู่นะครับก็เลยวิ่งไปแล้วก็ชะโงกหน้าเข้าไปก็อยู่ในจังหวะที่มันจุดระเบิดขึ้นมา

จริงเพราะอาจารย์ออสบอกว่าเนี่ยหลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ยกระบอกพลุมันยังสมบูรณ์อยู่มันไม่ได้แตกระเบิดออกด้านข้างพังเสียหายอะไรเลยมันพุ่งขึ้นไปนี่แหละมันจะพุ่งขึ้นไปนี่แหละ คือมันไม่ได้ผิดทำงานผิดพลาดมันทำงานตามปกติของมันแต่ว่าเขาดันขวางทางพลุอยู่ เข้าหน้าเต็มๆเลยแต่คำถามก็คือว่า อาจารย์ออสบอกว่าไอ้พลุลักษณะอัน
แล้วจะแบบไหนก็แล้วแต่ถ้าจุดแล้วเนี่ยต้องวิ่งไปให้ไกลอย่างน้อยต้องสัก๕๐ฟุตเพราะมันต้องมีสถานที่โล่งกว้างให้มันพุ่งขึ้นไปอีกเนี่ยคือพอมาจุดในชุมชนแบบนี้แล้วคนเอามาเล่นแบบนี้แล้วซื้อหากันได้ง่ายแบบนี้ทั้งที่เป็นสินค้าควบคุมเนี่ยนะคะจะพลุดอกไม้ไฟแบบไหนก็แล้วแต่จะประทัดอะไรก็แล
ให้เด็กเล่นพลุและถ้าเกิดว่าจะมีการเล่นกันจริงๆเป็นผู้ใหญ่ก็ตามจุดแล้วไปให้ไกลเลยค่ะจุด ติดเห็นชนวนไฟติดปุ๊บไป ให้ไกลไม่ต้องไปเช็คดูว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นถอยออกมาก่อนเอาชีวิตไว้ก่อน อืม ครับคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของไฟหรือว่า วัตถุระเบิด สารเคมีที่อยู่ในตัวพลุเท่านั้นนะฮะ แม้แต่เสียงเนี่ยนะ ค่ะ